เริ่มต้นวันนี้แน่นอนว่าโควิดสิบเก้าเรื่องใหญ่ของคนไทย
คือนอกจากเรื่องตัวเลขประจำวันเนี่ยนะฮะโหวันนี้ผู้เสียชีวิตก็สี่สิบเอ็ดนะ
ใช่ค่ะวันนี้เยอะ แต่ได้แถลงเรื่องการกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วย
แผนบริหารจัดการการกระจายวัคซีนและการลงทะเบียนรับวัคซีน ค่ะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าที่ประชุมสบคเนี่ยโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
มีมติมีคำสั่งในการมอบหมายให้พลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชย์
ท่านเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการของสบค
เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ โดยได้มีมติและเห็นชอบก็คือ
ให้ชะลอการลงทะเบียนการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าผ่านระบบหมอพร้อมไว้ก่อน
ค่ะ เกิดคำถามเยอะมากค่ะ คนก็กังวลใจกันเยอะ
ว่าแล้วคนที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่ต้นก็คือกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุ
และผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคลงทะเบียนไปแล้ว
จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรไหม ถ้าไม่เปลี่ยน โอ้โห
ถ้าได้ฉีดแล้วจะได้ฉีดแอสตราเซเนก้าตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นไหม
เกิดคำถามเยอะนะคะ หรือยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย
จะเอายังไงกันดี เพื่อไม่ให้เกิดความกังวลสับสน ใช่ค่ะ
หรือว่าปนความไม่เข้าใจด้วยนะครับคุณหมอทวีสินได้
แจ้งข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่ง สรุปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
การลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า ผ่านระบบหมอพร้อมเนี่ย
ตรงนี้จะหยุดจะพักหรือจะใช้คำว่าชะลอไว้ก่อนก็ได้นะฮะ
โดยคุณหมอทวีสินบอกว่าสืบเนื่องมาจากอย่างนี้
เพราะมีความเข้าใจว่าโอ้โหสงสัยวัคซีนไม่พอแน่
หรือจะระบบมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ไม่ใช่
เพียงแต่ว่าไม่อยากให้เกิดระบบลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมแล้วคนลงพร้อมกันทั่วประเทศ
แล้วมันเป็นคอขวด คือคนเข้ามาที่หมอพร้อมหมด
แต่ตอนนี้หลายจังหวัดเขาแจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงมายังสบคแล้ว
ว่าเขามีระบบของจังหวัดเขาเอง ใช่ค่ะจะมีระบบแอปพลิเคชัน
หรือว่าออนไลน์หรือว่าไปลงทะเบียนตามจุดต่างเนี่ย
แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการของเขา ใช่ อย่างกรุงเทพเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มให้ ลงแล้ว
ที่เซเว่นก็ได้ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้
เพราะฉะนั้นก็เลยหมอพร้อมเนี่ยก็จะไม่ต้องลงทะเบียนตรงนี้แล้ว
ถามว่าหมอพร้อมยังอยู่ไหมยังอยู่
คุณหมอทวีสินบอกว่าจากนี้ไปบทบาทของระบบหมอพร้อม
ก็คือการติดตามผล
เพราะไม่ว่าคุณจะไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากับทางจังหวัดที่คุณอยู่
ภูมิลำเนาที่คุณอยู่เนี่ยด้วยแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณมันก็จะลิงก์เข้าไปที่ระบบหมอพร้อม
แล้วจะบอกว่าคุณฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มหนึ่งวันที่เท่าไหร่เข็มที่สองฉีดวันที่เท่าไหร่
และสุดท้าย ระบบหมอพร้อมก็จะทำหน้าที่ในการออกใบประกาศ
รับรองการฉีดวัคซีนให้กับคุณ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าการที่ชะลอการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม
แล้วให้ไปใช้การลงทะเบียนผ่านระบบของแต่ละจังหวัดแทนนั้น
ไม่ได้หมายความว่าวัคซีนไม่เพียงพอหรือว่ามีปัญหาไม่ใช่นะครับ
แต่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
และขอยืนยันอย่างที่คุณเขียนมาสอนบอก
หลายท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุบอกอ๋อลงไปแล้วอะ

ของดิฉันก็เข้าไปดูของคุณพ่อคุณแม่ดิฉันลงให้ไว้ตั้งแต่ต้นเลย

เข้าไปดูในหมอพร้อมตอนนี้ยังได้วันเดิม

ค่ะเนี่ยเพิ่งไปดูเมื่อกี้เลยยังเหมือนเดิมอยู่

ได้ไปฉีดที่ไหนวันที่เท่าไหร่ได้ยังไง

แต่ท่านที่อย่างเดี๋ยวสามสิบพฤษภาคมที่เดิมมีข่าวว่า
กลุ่มที่อายุไม่ใช่หกสิบปีไม่ใช่กลุ่มโรคเสี่ยง
เดี๋ยวจะเปิดให้ลงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะที่หมอพร้อม

คุณหมอทวีสินอธิบายว่าประมาณอย่างนี้

ทีนี้ค่ะเอาให้ชัดมากขึ้นนะคะ
ทีมข่าวก็ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

เรื่องของการชะลอการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมนะคะ

ก็ไม่ได้เข้าประชุมร่วมกับสบค.
ทางกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ในลักษณะของเป็นฝ่ายปฏิบัติ
ก็จะทำตามนโยบายจากสบค.
ว่าให้จัดวัคซีนไปที่ไหนอย่างไร
ส่วนกรทมก็เปิดให้คนกรุงเทพลงทะเบียนผ่านไทยร่วมใจ
และแอปพลิเคชันเป๋าตังค์หรือร้านสะดวกซื้อ
เพราะว่ากรุงเทพมีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการด้วยตัวเอง
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะไปเกี่ยวข้องไม่ได้ ครับ
รวมถึงที่กรทมขอวัคซีนเดือนมิถุนายน
และกรกฎาคมรวมห้าล้านโดสในเข็มแรก
ทางกระทรวงสาธารณสุขและกรมควบคุมโรค
ก็มีหน้าที่จัดส่งวัคซีนตามคำสั่งของสบค.
ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธค่ะ ก็ต้องไปถามคนที่สบค ตอนนี้ผมเป็นผู้ปฏิบัติคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมได้จะยืนยันก็คือว่า
ทำหน้าที่ผู้ปฏิบัติให้ดีที่สุดเพราะว่าวัคซีนเก็บอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ถ้าสบค มีคำสั่งให้ส่งวัคซีนไปที่ไหน นะครับและคำสั่งของสบค.
ออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่สบคอยู่ดีจะมาสั่งกระทรวงสาธารณสุขได้ มีกระทรวงมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีอธิบดีกรมควบคุมโรคอยู่ในสบคอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนที่เขาตกลงกันว่า
จัดวัคซีนจำนวนเท่าไหร่ไปที่ไหนเนี่ย
ก็หมายความว่าผู้บริหารที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการ
ของกระทรวงสาธารณสุขได้เห็นชอบแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีอำนาจในการเข้าไปบริหารจัดการดูแลในกรทม.
ก็ กรทมก็ต้องอธิบาย
แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุข พอกรทม เรียกร้องมาว่า

ล้านโดสเราก็จัดให้สองล้านโดส
ก็ ผมผมเป็นผู้ปฏิบัติแล้ว
เขาเรียกร้องมาสองล้านโดสผมก็ปล่อยสองล้านโดส
เขาอาสาว่าเขาจะไปบริหารจัดการด้วยตัวเองหมด
มันก็กระทรวงสาธารณสุขยุ่งไม่ได้
ถ้าฟังจากสวบคและจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงแบบนี้
สรุปก็คือหลังจากนี้ไปบุคคลทั่วไป
ที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุไม่ใช่ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรค
ให้ลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ตามแต่ละจังหวัดของคุณ
จังหวัดของคุณมีแอปพลิเคชันอะไรมีเว็บไซต์อะไร
หรือว่ามีจุดให้ลงทะเบียนอย่างไรทำตามนั้น
และแต่ละจังหวัดก็จะมีการกำหนดโคต้าของแต่ละจังหวัด
ประสานสบคไปสบคก็ประสานกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขก็จัดส่งวัคซีนให้ตามที่ร้องขอไป
เพราะว่าวัคซีนที่มาเนี่ยยังไงก็ต้องกระจาย
แล้วก็จากสอบคอก็ต้องมาที่จังหวัดก่อน
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด

ถ้าลงผ่านหมอพร้อมตรงระบบกลาง
บางทีจำนวนยอดมันไม่สัมพันธ์กันกับวัคซีนของแต่ละจังหวัดที่ได้มา

เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของแต่ละจังหวัดก็แตกต่างกันออกไป

แล้วแต่คนที่ลงทะเบียนเอาไว้ อย่างที่เราเห็นอย่างบุรีรัมย์นี่เขาก็มีระบบใช่ไหมที่เขา ทำไป แล้วนะฮะ อ่าหลาย ใช่ ค่ะ นนทบุรีก็มี
พื้นที่เนี่ยมีแล้วนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่พื้นที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อยไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะครับที่ เฟซบุ๊กไลฟ์ เพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ
กรุงเทพมหานครนะครับพรุ่งนี้

เตรียมพร้อมในการลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมครับ
กรุงเทพมหานครจะลงทะเบียนรับวัคซีนโควิดสิบเก้า
มีช่องทางอยู่สามช่องทางนะครับ

ผู้ที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้ได้
แต่ต้องเป็นผู้ที่อายุไม่เกินหกสิบปีนะ
ปี สิบ เดือน สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี สิบ เดือน
เพราะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยให้ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมไปแล้ว ใช่ค่ะ
หรือถ้าจะลงเพิ่มเติมตรงนี้ก็ลองให้ลูกหลานลงให้ดูนะครับ
กลุ่มที่สองที่ไปลงทะเบียนได้นะครับ
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับ
๒นาฬิกายี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ก็คือกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
ถ้าท่านสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันเป๋าตังค์อยู่แล้ว
จากคนละครึ่งเราชนะเนี่ย
เข้าไปแจ้งความประสงค์ขอลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย
ไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรใหม่นะครับ
หรือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ลงอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่
ทางกรทมอำนวยความสะดวกให้นะครับ
ให้ท่านไปลงทะเบียนที่ร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับ
เอาบัตรประชาชนใบเดียวไป
เอาโทรศัพท์มือถือของท่านไปด้วยนะฮะ

เรื่องของการลงทะเบียนนัดหมายลงทะเบียน

ช่องทางนี้นะครับเริ่มพรุ่งนี้นะครับ

นะฮะนี่ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนจังหวัดอื่นก็อาจจะแตกต่างกันออกไป

แล้วเมื่อชะลอการลงทะเบียน

และผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้

ถึงแม้ว่าได้วันเดิมที่ลงทะเบียนไป

เรื่องนี้เนี่ยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ที่สถานีบังซื้อก็เป็นศูนย์ในการฉีดโควิดของทางกระทรวงคมนาคม
เขาก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปด้วย

คุณอนุทินก็เลยบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติ
ดังนั้นที่ลงทะเบียนกันไว้ผ่านทางหมอพร้อม
ทุกคนจะได้ฉีดวัคซีน
ซึ่งมีการตรวจสอบคุณภาพแล้ว

คือประชาชนทั่วไปเนี่ยมีวัคซีนแน่นอน
แต่ขออย่ากังวลอย่าเน้นยี่ห้อ
ไม่อย่างนั้นคนจะเครียดขึ้นมาอีกเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ
แพร่เชื้อป้องกันไม่ให้ป่วยหนัก

นั่นคือวัคซีนที่ที่รัฐบาลจะจัดให้

บอกว่าไม่มีบุคคลภายนอกหรือเอกชน
แซงคิวซื้อวัคซีน
กับ ยี่สิบห้า จุดฉีดวัคซีน
เพราะวัคซีนทุกขวดที่ได้รับอนุญาตออกไป
ต้องผ่านการตรวจสอบจากกรมควบคุมโรค
ปัญหาเรื่องของใครจะแย่งโคต้าอะไรหรือไม่เนี่ย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ
ก็บอกว่าคือภาพรวมของการฉีดวัคซีน
ให้กับบุคลากรของกระทรวงคมนาคม
รวมไปถึงกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูง
ที่เป็นคนขับรถบริการสาธารณะค่ะ
ที่เขาไปฉีดวัคซีนกันที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยค่ะ คือ ครับ
เป้าหมายเนี่ยประมาณ สามแสนห้าหมื่น กว่าคนนะคะ
วันที่ผ่านมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
คนที่มาฉีดวัคซีนอาการข้างเคียงคือน้อยมาก
มีที่ต้องส่งโรงพยาบาลแค่รายเดียว

ที่นี่ก็ฉีดวัคซีนซีโนแวคนะคะ
นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์คุณเดี๋ยวมาสอน
บอกที่โคราชเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนกับทางจังหวัด
อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า แล้วเดี๋ยวมิถุนายนนี้จะเริ่มฉีดแล้ว
จะได้รับทราบแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารกันด้วย